วันนี้แสดงว่าข่าวนี้นี่นะครับค่อนข้างจะได้รับความสนใจและมีความเคลื่อนไหว

แต่บอกว่าโน่นโน่นโน่นรอฟังจากหัวหน้าแล้วรอฟังจากเลขาธิการพรรคนะครับ
ถ้าจะเกิดขึ้นจริงถ้าชวนกันจริงนะครับ
ต้องคุยกันให้จบก่อนโหวตนายกนะ
โอ้โหสัญญาณมาชัดขนาดนี้
คุณวิทยาบอกว่าพักมอบให้หัวหน้าและเลขาธิการพักไปพูดคุย
ไปตัดสินใจแต่ไม่รู้ว่าคุยกันตรงไหนของสภา
ขณะขณะนี้เวลาเหลือน้อยเพราะว่าวันโหวตนายกก็
ค่อนข้างจะชัดเจนแล้ว ยี่สิบสอง สิงหาคม
ฉะนั้นพักเพื่อไทยต้องเสนอชื่อนายก
ที่มั่นใจว่าจะเป็น ตัวจริง นะครับ และ มีหลัก กา
ส่งเข้ามานะครับให้ให้รู้ก่อน
เพราะ ว่าไม่มี สิทธิ์ แก้ตัวแล้วนะ นะครับ แล้วมาแก้ มติ เนี่ย นั่นเป็นอีก เรื่องหนึ่ง

ต้องคุยว่ามีนโยบายหลักที่ทุกพักรับได้หรือเปล่า
ไม่รวมถึงการแบ่งหน้าที่ในคณะรัฐมนตรีนะที่ต้องแบ่งให้เสร็จนะแบ่งให้เสร็จนะ
หากจะไปร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับต้องชัดเจนว่าจะร่วมนะร่วมกันยังไง
ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าพักรวมไทยสร้างชาติต้องการกระทรวงพลังงาน

นายวิทยาบอกว่าไม่ทราบเรื่องนี้เลยจริง
แต่ถึงเวลาจริงต้องเปิดอกคุยกันนะนะครับ
ถ้าจะจะเอาอย่างที่คิดคงไม่มีใครร่วมด้วยหรอก
ลองฟังคุณวิทยาครับ และก็หลักที่ยืนยันไปหัวหน้าก็ต้องรับภารกิจนั้นไป ถ้าอยู่ภายใต้กรอบ

ที่ท่านให้สัมภาษณ์แถลงที่ที่คุณผู้ชมดูไปเมื่อวานนะ
ประธานรัฐสภาควรฟังว่าพรรคเพื่อไทยพร้อมวันไหนค่อยนัด
อย่าเพิ่งกดดันว่าต้องเป็น ยี่สิบสอง สิงหาคม
เพราะหากไม่จบขึ้นมาจะยุ่งกันใหญ่
นะนี่คือคำเตือนของคุณวิทยาแก้วพลาดัยนะครับ
นี่แหละฮะ นี่ก็คือถ้าคนแรกแล้วมาคนที่สองคนที่สาม
นี่แหละครับท่านก็บอกว่าเนี่ยมันจะไม่จบก็ตรงนี้
ขณะที่เรื่องคุณสมบัติของนายเศรษฐาทวีสินนะครับ
ก็มีหลายฝ่ายวิจารณ์นะครับพักเพื่อไทยก็ต้องฟังให้รอบครอบ
เพราะไม่มีโอกาสแก้ตัวนะและเห็นว่านายเศรษฐานะครับ
ควรจะมาแสดงวิสัยทัศน์นะครับแล้วก็ควรเตรียมตัว
มาชี้แจงเรื่องที่ถูกกล่าวหาด้วย
คุณผู้ชมครับอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงโดยประมาณนะ
โดยประมาณ พรรครวมไทยสร้างชาติมีกำหนดจะแถลงข่าวครับ
โดยคนนี้ฮะ โฆษกพรรคครับนายอัครเดชวงพิทักษ์โรจน์
ต้องจับตาครับว่าจะเป็นเรื่องอะไร
แต่คงหนีไม่พ้นเรื่องการร่วมรัฐบาลแน่นอน
แต่จะเป็นประเด็นไหนเท่านั้นเอง
คุณผู้ชมจับตาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงข่าวเย็นไทยรัฐครับ
ประมาณห้าโมงครึ่งนะคะก็อยู่กับเรานะคะ
เดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวยังไงตัดสดให้ดูค่ะ